กรณีผู้หญิงคนนึงที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร
ถูกคนในหมู่บ้านกล่าวหาว่าเธอเป็นผีปอบครับ
เธอต้องหอบลูกไปกับสามีไปอยู่ที่อื่นไปทำงานที่อื่นตั้งนาน
ก็กล่าวว่าคงไม่มีอะไรแล้วกลับมาที่บ้านที่สกลนคร
คิดว่าคนก็คงจะลืมแล้วไม่ลืมยังถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบอยู่อีก
โอ้โหเธอก็ขอให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยหน่อย
เมื่อวานนี้เราก็ให้คุณผู้ชมดูภาพไปแล้วหมอปลาไปนะคะกับพระมหาภัยวันนะคะ
ไปหาถึงบ้านเลยผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางจำนงเตียงชัยอายุห้าสิบเก้า
อยู่ที่สกลนครนะคะถูกกล่าวหาว่าเป็นผีปอบนะคะ
ขนาดไปอยู่ที่อื่นเป็นโอ้โหหลายปีเนี่ยชาวบ้านยังไม่ลืม
ยังถูกกล่าวหาว่าเป็นผีปอบจนทำมาหากินไม่ได้อะคุณผู้ชม
หมอปลาไปนะคะหมอปลาไปกับพระมหาภัยวันแล้วก็ตรวจสอบแล้ว
หมอปลายืนยันว่าโอ๊ยไม่มีหรอกผีปงผีปอบอะไรก็คุยกับชาวบ้านแล้ว
แล้วก็คุยกับหนึ่งในชาวบ้านที่เป็นคนสำคัญก็คือคนที่ไปบอกว่า
นางจำนงเป็นผีปอบถูกผีปอบเข้าสิงเนี่ยนะ
ชื่อว่านางเพียเขื่อนคำนุค่ะหมอปลาไปคุยด้วยเลย
แต่หมอปลาบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยว พอยิ่งไปคุยใกล้นั่งใกล้
มันมีกลิ่นคล้ายกลิ่นเหล้าเลยนะหมอปลาบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ก่อนจะไปกล่าวหาหรือไปบอกว่าใครเป็นผีปอบหรือถูกผีปอบเข้าสิงเนี่ย
เลิกเล่าก่อนดีไหม จนโอ้โหมีการปะทะคารมกันไปยกหนึ่งอืม

การดื่มเหล้าบ่อยๆแอลกอฮอล์ก็จะ บ่ดื่มมันก็เป็น
ก็พี่เคยดื่มไงแอลกอฮอลิซึมไง จริง แต่ไม่ดื่มก็เป็น
ก็ผมบอกว่าแอลกอฮอลมาริซึมมันตกค้างไงพี่
วิธีการง่ายๆมาให้ปอบเข้าพี่อีกอะพี่ลองเลิกเหล้าตั้งสองเดือน ก็เป็น
คนไม่เขาก็เป็น แล้วใครพามาดิ
หมอปลาก็เลยบอกว่าลองเลิกเล่าก่อนดีไหม นางเพียก็เลยบอกว่าไม่ดื่มก็สิง
คือเหมือนแบบไม่เกี่ยวกับเหล้าอะไม่ได้ดื่มเหล้าผีปอบก็มาเข้าสิง

งานนี้ก็เลยต้องให้พระมหาภัยวันท่านสอนกันตรงนั้นเลยอะนะคะเดี๋ยวลองดูนะคะ โยมทำบาปมากเลยนะ คนที่กล่าวหาคนอื่นว่าเป็นปอบเนี่ย เพราะโยมทำลายชีวิตคนคนหนึ่งถ้าเป็นลูกหลานโยม ถ้าโยมคนนี้เป็นลูกหลานโยม และมีคนมาชี้หน้า ลูกหลานโยมว่า หลานมึงเป็น
โยมจะเก็บความทุกข์ยังไงโยมนอนอยู่มีคนเอาก้อนหินมาปลาหลังคาบ้านโยม
โยมจะต้องแอบต้องระแวง
ทำมาค้าขายก็ไม่ได้เลยนี่มันพศไหนแล้วเนี่ย
นี่นะคะอย่างที่พระมหาภัยวันท่านบอกนะคะ
มันคือชีวิตคนคนหนึ่งชีวิตของครอบครัวเขา
ต้องถูกขับไล่ออกจากพื้นที่
กลับมาเนี่ยก็ยังกล่าวหาเขาอีกทำมาหากินก็ไม่ได้คือชีวิตเขาพังไปเลย

ทีนี้ค่ะหมอปลาก็เลยบอกว่าแบบนี้นะคะสรุปแบบนี้ก็แล้วกัน
ชาวบ้านทุกคนทำความเข้าใจให้ตรงกันแบบนี้นะ
ถ้าใครถูกผีปอบเข้าสิงจุดทูปสามดอกไปทิ้มที่ปลายเท้า
ถ้าไม่เจ็บปวดไม่สะดุ้งผีแน่
ถ้าเจ็บถ้าปวดถ้าแสบคน

ก็คือจะเปรียบเปลยให้เห็นแล้วว่ามันไม่มีหรอกผีปอบอะนะ

เพราะว่าถ้าลองดูจริงจริงก็เจ็บกันหมดแหละเอาทูบแบบ
จุดทูปแล้วไปจิ้มไว้ที่เท้าอะนะคะ
ไปไปจิ้มเลยเนี่ยดูซิจะเจ็บไหมถ้าเป็นผีจริงต้องไม่เจ็บ
หมอปลาก็แนะนำนางจำนงนะคะคนที่ถูกกล่าวหาค่ะ
บอกว่าจากนี้ไปถ้ามีคนถูกผีเข้าผีสิง
แล้วก็มากล่าวหานางจำนงอะนะ รวบรวมหลักฐานเลย
ใครกล่าวหารวบรวมหลักฐานมาให้หมดไปแจ้งความกับตำรวจเลยนะ
เพราะผีปอบกลัวติดคุก
หมอปลาและพระมหาภัยวันก็แนะนำแล้วก็เตือนใจอะนะคะ
ได้ผลไหมเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นปอบแต่สงสารเราเถอะเพื่อนฝูงทุกคนพ่อแม่พี่น้องอย่ากลับ
หาเราเถอะสงสารเราเราก็อยากจะอยู่ดีส
บายเหมือนกับคนอื่นเขา อย่าว่านู่นว่านี่ให้เราเถอะ
จะให้ลูกมาด่ามาถึงตรงนี้นะไม่ให้บอกเลย เพราะลูกนี่เคยมาด่าจะมาฆ่าตรงนี้ ถ้าฆ่าอีกคือจบเลยนะ บอกลูกแล้ว บอกลูกแล้ว

โทษลูกโทษแทนลูกจ้ะเพราะว่าลูกมาดาเพราะว่าลูกมันบ่ลูกได้เลี้ยงสา
จ้ะจ้ะจ้ะขอโทษจ้ะจ้ะจ้ะ
ถามเอ้ยถามพี่สาว
อะโยม โยมลองกอดเขาสักครั้งที่แล้วมันปกติไหมอะ
เนี่ย ปกติไหมอะกอดกันสักอะกอดกันรักกันได้ไหม
เออก็แค่นี้เองเนี่ยเห็นไหมมีความเป็น อาจจะไม่เป็นไร
ไปหาพระเขาว่าไม่รู้สึกตัว เนี่ยกอดกันก็กอดได้ กอดกันพี่สาว

ค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ คือพอบอกว่าจากนี้
ไปเนี่ยใครไปว่าเขาเป็นปอบเนี่ยจะแจ้ง
ความแล้วนะปอบไม่เข้าแล้วป้า
บอกไม่เป็นไรปอบไม่เข้าแล้ว เข้าใจกัน

ว่าจะไปว่าเขาอีกนะว่าเขาเป็นปอบเนี่ย นะงั้นก็ที่หมอปลาและพระมหาภัยวันลงพื้นที่ไป
ก็ได้ผลนะ ไปสอนไปเตือนสตินะคะไม่ได้ไปไล่ผีปอบอะไรนะ ครับ
เพราะว่าไม่ได้มีนะหมอปลายืนยันว่าไม่มีหรอกผีโป่งผีปอบอะไร
ก็ไปคุยทำความเข้าใจกับคนในพื้นที่ค่ะสุดท้ายก็เข้าใจกัน
ถึงขั้นกอดกันแบบนี้นะคะ นางจำนงเองค่ะก็บอกว่าคือเอาจริงนะ
อัดอั้นตันใจมานานขอบอกต่อหน้าทุกทุกคนเลยนะ
เป็นพยานให้หน่อยว่านางเพียเข้าใจแล้วจริงนะ
อย่าให้ใครมาว่าเขาอีกนะลูกหลานนางเพียเนี่ยอย่ามาว่าเขาอีกนะ
นี่นะคะ คุณผู้ชมคะแล้วก็ตอนท้ายเนี่ย
ค่ะติค่ะกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
ก็ไปถามทั้งนำเพียและนางจำนงนะคะให้แบบเจรจาให้คุยกันนะนะ
เดี๋ยวดูช่วงจังหวัดตรงนี้หน่อยนะคะที่ติของเราพยายามถาม

นี่ค่ะคือติเนี่ยพยายามถามเกี่ยวกับเรื่อง
ของผีปอบนี่แหละครับในคำพูดของนางเพียที่เหมือนกับว่า
พระบอกว่าใครคือปอบอะไรแบบเนี้ยนี่นะคะ
ก็นี่ค่ะติก็พยายามจะไปคุยด้วย คือติก็ไล่ถามจนรู้อะ
ใช่ ว่าพระคือใครเพราะนางเพียเขาบอกว่า
ใช่ พระบอก พระบอกก็ต้องไปถามพระใช่ไหมฮะ
ต้องไปถามพระนะครับนี่ฮะทุกผู้ชมครับติไปจนเจอนะครับ
พระรูปนี้คือ หลวงพ่อเฉลียวสุวรรณโนนะฮะ
เป็นพระลูกวัดศรีบุญเรืองนะครับซึ่งเป็นพระที่ชาวบ้านเขาบอกว่า
เวลาใครเจอปอบเนี่ยหรือว่ามีปอบเนี่ยหลวงพ่อเฉลียวนี่แหละ
จะคอยปราบผีปอบให้ นี่นะฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ
พระมหาภัยวันท่านไม่เห็นเจอปอบเลย แต่ว่าพระรูปนี้บอกโอ้ ค่ะ
ปอบมันเยอะเนี่ยติไปคุยด้วยเนี่ยโดยพระเฉลียวเนี่ย
บอกกับตินะครับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่าตัวของพระเฉลี่ยว
มีวิชาอาคมในการปราบผีปอบนะมาอยู่ที่วัดที่เนี่ยในพื้นที่ที่นี่เนี่ย
มีชาวบ้านเนี่ยมาให้ปราบผีปอบเนี่ยนะมากที่สุดเนี่ยถึงวันละสามตัว
โอ้โห นี่ฮะโดยบอกว่าผีปอบเนี่ยมันเป็นเรื่องของยานนะติ
ไม่มีรูปร่างแต่หน้าตาถามว่าหน้าตาเป็นยังไง
หน้าตามันจะเหมือนหมา ไม่ก็เหมือนลิง มันชอบเข้าสิงคนแล้วกินตับไตไส้พุงกินเลือด
จนคนที่ถูกสิงร่างกายสู้ผอมนี่พระบอกนะฮะท่านผู้ชมครับ
หลังจากนั้นนะพระเฉลียวเนี่ยบอกกับติผู้สื่อข่าวของเราต่อนะฮะ
บอกว่าปอบเนี่ยส่วนมากนะ ปอบมันจะไม่สิงร่างคนที่เป็นตำรวจหรือทหาร
มันจะสิงร่างชาวบ้านที่มีฐานะยากจนโอ้ยปอบมันเอาตักกะอะไรก็ไม่รู้นะ
สิงร่างคนที่ไม่มีทองใส่ หรือไม่บางครั้งก็ไปสิงวัวสิงควาย
แล้วก็กินตับไตไส้พุงอะไรพวกนี้จนวัวควายแบบล้มตาย
คนในหมู่บ้านเนี่ยเวลาถูกผีปอบสิงจะมีอาการตาขวางแลบลิ้น
อยากกินพวกของดิบอยากกินเลือดสดทำอะไรก็ไม่รู้ตัว
แล้วจะพูดออกมาเองว่าตัวเองเป็นปอบนี่ฮะ คือเรื่องนี้นะครับ
ทางพระเนี่ยเขาบอกว่าพระไม่ได้เป็นคนพูดนะ
นะเขาพูดกันเองนะว่าใครเป็นปอบ
ปอบชื่อยายนงยายนงคือคนที่เขามาให้รักษาเนี่ย
เขาเป็นคนบอกเองหรือลุงคนมารักษาสั่นสะบัด ร้องไห้ พูดเอง
หลวงพ่อไม่ได้พูดให้ใคร แล้วหลวงพ่อ หลวงพ่อมีคาถาจับอยู่
แต่ว่าไปไปบ้านมึงก็ไม่ได้ทำอย่างนั้น
ต้องมีผู้ใหญ่บ้านไปไปบ้านมึงให้มันเดินพาไป
ก็ต้องมีผู้ใหญ่บ้านประกันนี่นะมันอันตราย เชื่อไหมว่าเป็นปอบปั้นหงจริงๆครับ
หลวงพ่อก็ไม่รู้ล่ะเพราะว่าเป็นอะไรล่ะ
หลวงพ่อก็ได้ยินเขาพูดออกปากกันก็ว่าไป หน้าตาเป็นหมาเป็นลิง เออกระโดด มันหน้าตาเป็นยังไงครับ เป็นหมาเป็นลิง
ปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปปากันก็ว่าไปป
อ้าว ชาวบ้านเขาบอกว่าหลวงพ่อนั่นแหละ บอกว่าป้าจำนงเป็นปอบ แต่พอติไปถามหลวงพ่อหลวงพ่อบอกโอ้ยชาวบ้านเขาบอกกันเอง หลวงพ่อไม่เคยพูดแต่ปอบเป็นรูปร่างแบบนั้นแบบนี้คอยปราบผีปอบนะฮะ พระเฉลียวสุวรรณโนนะครับเป็นพระลูกวัดศรีบุญเรืองจังหวัดสกลนครปักหมุดไว้ให้นะฮะ นั่นน่ะสิค่ะ อืมค่ะ เผื่อเจ้าหน้าที่สำนักพุทธท่านอยากจะไปขอความรู้เรื่องปอบ จะได้ไปถูกนะฮะลูกพระลูกวัดศรีบุญ ค่ะ

พอไปสวนไปไร่เสร็จมาเนี่ยร่างกายแม่จะอ่อนเพลียนะแล้วก็จิตใจก็จะอ่อนไหวตาขวางนะไม่กล้าสบตาคน นั่งร้องห่มร้องไห้แบบไม่รู้สึกตัว ครอบครัวเชื่อว่าถูกผีปอบสิงแน่ ก็พาไปหาพระนี่แหละให้พระช่วยรักษา จนผีปอบเนี่ยมันยอมออกจากร่างแม่ไป
ล่าสุดเนี่ยปีหกสามมาสิงอีก

ผมนะครับครับ ปัจจุบันนี้
ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่มันจะไม่เชื่อแล้ว
มันงมงายไปแล้วใช่ไหมครับทุกทุกวันนี้ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่เราไม่ลบหลู่ครับผม
ผมผมก็ยังเชื่อว่ายังมีจริงครับ
คุณผู้ชมคะ นางจำนงค่ะ คนที่ถูกใส่ร้ายว่าเป็นปอบอะนะ
วันนี้ก็เปิดเผยนะคะว่าหลังจากหมอปลาลงพื้นที่มาให้ความช่วยเหลือ
ดีใจมากโล่งใจมากเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะ
ตอนนี้นอนหลับพักผ่อนได้มากขึ้นนะคะก่อนหน้านี้นอนไม่หลับเลยนะ
คุณผู้ชมนางจำนงบอกว่านอนวันละชั่วโมงสองชั่วโมงอะ
เพราะเครียด วันนี้ก็เลยกล้าออกไปไหนมาไหนกล้าไปหาเพื่อนฝูง
กล้าไปคุยกับคนนี่นะคะแล้วปฏิกิริยาจากชาวบ้านเนี่ย
ก็เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะยังไงเขาเชื่อมั่นหรือยังก็ไม่รู้
ว่าไม่ได้เป็นปอบจริงจริงอะนะคะ คืนหนึ่งนอนได้ไม่เกินสองชั่วโมง
ทุกวันเลย แต่ทีนี้เราคิดนู่นคิดนี่ถ้ามาเมื่อคืนนี้แบบ
คือสบายใจมากเลยอะแบบเท่ากับเราเกิดชาติใหม่
เราไม่มีอะไรในใจเราไม่มีอะไรในอกบางทีเราก็ไปหาเพื่อนฝูง
เรามั่นใจว่าอาจจะดีขึ้นมากกว่าเก่าอะไรอย่างนี้ คุณผู้ชมคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามชาวบ้านในพื้นที่นะคะหมู่บ้านนาเมืองน้อย
ก็ไปถามว่าที่หมอปลาลงพื้นที่มาที่พระมหาภัยวันลงพื้นที่มา
มาตรวจสอบเรื่องผีปอบแล้วก็มาเคลียร์ใจกันแล้วเนี่ยชาวบ้านมีความเห็นยังไง
เชื่อมั่นหรือยังว่าไม่มีผีปอบในหมู่บ้าน จากการสอบถามชาวบ้าน ห้าสิบสาม คน
ในหมู่บ้านมองว่าน่าจะยังมีผีปอบตั้งสิบเอ็ดคนเนี่ย บอกว่าเออไม่มีผีปอบแล้ว
เชื่อมั่นแล้วว่าไม่มีแน่เก้าคน

อีกสามสิบสามคนก็ยังไม่แน่ใจยังไม่มั่นใจ อันนี้

คือชาวบ้านในพื้นที่น่าจะมีมากกว่านี้นั่นแหละ
แต่เท่าที่ทีมข่าวเราเจอแล้วสอบถามได้นะ

เป็นเรื่องของความเชื่อของคนในพื้นที่นะ
แต่ส่วนหนึ่งอาจจะต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย
ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันมีคนเดือดร้อนไงคะ
หรือพี่ด้านสาธารณสุขในพื้นที่อาจจะเข้าไปตรวจสอบใช่ไหม
ตรวจโล่งตรวจสุขภาพอะไรพวกนี้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้นะครับ